พาไปหาของกินอร่อยๆกันดีกว่าที่ตราด เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ลิ้นดี ที่จังหวัดตราด

จังหวัดตราดที่นี่แหละฮะใครมาก็ต้องสั่งเมนูพื้นบ้านพื้นถิ่น
ของชาวตราดแล้วเขาบอกว่าอร่อยมากก็คือเป็ดผัดเผ็ด
ใบยี่หราและนี่นี่ต้มเนี่ยนะไก่บ้านต้มส้มระกำ หิวเลย
โหสองเมนูนี้ต้องมาคู่กันครับคุณผู้ชมฮะขั้นตอนการทำ
ไปดูกันหน่อยเพราะพี่เจ้าของร้านเขาไม่หวงสูตร ค่ะ
ดูแล้วทำตามเป็ดผัดเผ็ดใบยี่หราเตรียมเลย
เนื้อเป็ดพริกขี้หนูสดใบยี่หราพริกไทยสดแล้วนำพริกขี้หนูสด
ผัดก่อนนะผัดกับน้ำมันให้มันแห้งแล้วก็เพิ่มความหอม
และจากนั้นก็ใส่เนื้อเป็ดลงไปผัดตามด้วยเครื่องปรุงต่าง
และใบยี่รา หลังจากนั้นก็คือจะจามหนึ่งที
มันไม่จามสิ อาจจะมีกลิ่นที่แบบโอ้โหมันเตะจมูกแต่กลิ่นดี ดิฉันจาม
อร่อยแน่แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกไทยสดนะครับ
เมนูนี้น่ากินน่าทานอย่างมากได้เห็นแล้วเนาะ
วิธีการทำใช่ไหมครับและไปดูอีกหนึ่งเมนูก็คือ
ไก่บ้านต้มส้มระกำ โอ้โหนี่เขาบอกว่าน้ำซุปมันหอมระกำ
แล้วก็มีความเปรี้ยวแล้วก็มีความกลมติดอกติดใจลูกค้าจริง
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นซุปที่แบบผมว่ากินไปมันสดชื่นนะ
ไปถามเจ้าของร้านฮะคุณดาวเรืองนามสุขนะฮะบอกว่า
นี่ห้าปีแล้วนะ ที่ตัวเธอน่ะมาเปิดสวนน้ำบ้านบอล อืม
แล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนคลายให้กับเด็ก
ในช่วงวันหยุดแต่ต่อมาพัฒนาด้วยการเพิ่มเป็นที่พักด้วย
ทำเป็นรีสอร์ทอีกต่างหากไหนก็ไหนเราจัดให้มันครบวงจร
ทำอาหารพื้นบ้านเมืองตราดขายมันด้วยซะเลย
จะได้ครบจบในที่เดียวทั้งพักได้พาเด็กน้องหนูมาเล่นสวนน้ำบ้านบอลที่นี่ได้
แล้วเมื่อเล่นเสร็จก็ไปกินอาหารของดีของอร่อยที่นี่กันได้เลย
ที่นี่ลำพูรายลิเวอร์ไซต์ครบจบในที่เดียว
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก
ที่จังหวัดตราดใครอยู่แถวนั้นหรือจังหวัดใกล้เคียง